ที่แม่ลูกชาวเมียนมานะคะถูกฆ่าทุบหัวในห้องเช่า
ซึ่งล่าสุดเนี่ยตำรวจพบสัญญาณโทรศัพท์อยู่ที่อำเภอแม่อาย
จังหวัดเชียงใหม่นะคะญาติญาติของผู้ตายทั้งสองคนเนี่ย
ตอนนี้มีการรวมเงินกันนะคะเพื่อที่จะให้รางวัลนำจับผู้ก่อเหตุนะคะ
เป็นแสนนะคะเป็นเงินหลักแสนค่ะ นางทุนชาวเมียนมากับลูกชายอายุสี่ขวบ
ถูกในถ่อนะคะชาวเมียนมาผู้เป็นสามี
ค้อนทุบศีรษะเสียชีวิตในห้องเช่าที่อำเภอเมืองลำพูน
แล้วหลังจากนั้นก็ขับรถกระบะหลบหนีไปซึ่งตำรวจเนี่ยจับสัญญาณโทรศัพท์ได้
ในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แล้วหลังจากนั้นก็ปิดเครื่องค่ะ
กระบะคันนี้นะคะช่วงสายที่ผ่านมาค่ะนายซอลิ่งซึ่งเป็นน้าของนางทุน
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองลำพูน
บอกว่านางทุนเองเนี่ยนะคะเอ่อเด็กที่ที่เสียชีวิตพร้อมกับนางทุนเนี่ย
ก็คือเป็นลูกติดของนางทุนนั่นแหละก่อนที่จะมาแต่งงานกับนายถ่อผู้ก่อเหตุ
แล้วเขาก็รู้จักกันนะคะคือเลิกกับสามีเก่าแล้วก็มารู้จักกับในถ่อทางเฟซบุ๊ก
จนมีการอยู่ด้วยกันนะคะทางครอบครัวเองเนี่ยได้เจอกับผู้เสียชีวิตครั้งสุดท้ายเมื่อ ยี่สิบสี่
มีนาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเป็นประเพณีปลอยส่างลอง
ครอบครัวก็ยังได้ซื้อสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทให้กับผู้ตายด้วยแต่หลังจากที่ทั้งหลานแล้วก็
นางทุนเสียชีวิตเนี่ยนะคะเงินสดก็หายไปหลายหมื่นสร้อยคอทองคำเส้นนั้นที่หนักหนึ่งบาท
ก็หายไปด้วยญาติทั้งหมดตอนนี้รวมถึงพ่อแท้ๆของเด็กชายอายุสี่ขวบที่เสียชีวิตเนี่ย
ตอนนี้รวมเงินกันนะคะหนึ่งแสนบาท มอบให้กับคนที่ชี้เบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมนายถ่อ
มาดำเนินคดีได้ค่ะความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ศาลจังหวัดลำพูนตอนนี้ออกหมายจับนายทอในข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วค่ะ